ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือลือไปทั่วทั้งเมือง
นานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง
มาเห็นเต็มตาพลอยพารำพึง
ติดตรึงชัวร์ไหนขนึงหน้าจีน
กับความสวยงามของดอกไม้ โอ้ ตกใจ เอามา ค่ะ โอ้ยก็มัน ดอกไม้สวยงามนานาพันธุ์เราก็เลย มาหลบอยู่ตรงนี้นาน

ดิฉันกำลังมีความสุขเนี่ยดอกไม้สวยก็ต้องคู่กับผู้หญิงสวยเห็นไหม
ดิฉันเหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกทิวลิปที่สวยสดงดงาม

โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ดอกไม้ต่างนานาพันธุ์ที่นำมาในวันนี้
มีความหมายมีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไปเพราะว่าดอกไม้ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นดอกลิลลี่ดอกทิวลิปล้วนแล้วแต่เป็นดอกไม้จริงทั้งนั้น
สีสันสดใสมากนะคะแล้วทั้งหมดนี้เป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเราไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไปไกลถึงต่างประเทศเลย
เพราะว่าแค่คุณไปที่จังหวัดบุรีรำคุณก็จะได้ชมกับดอกไม้เมืองหนาว
แบบไม่มีฤดูการเที่ยวชมกันได้ตลอดทั้งปี
สวยครับสวยสวยมากเลยครับดอกดิฉันหรือดอกไม้คะ
แหละครับไม่ใช่คุณนะน้องใบตองแต่คุณก็สวยตามธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว

คุณผู้ชมไปเลยแล้วกันที่เห็นอยู่บานสะพรั่งสวยงามมาก
นี่คืออุทยานไม้ดอกเพลาเพลินจังหวัดบุรีรำ
เติมรักเติมออกซิเจนให้กัน
ชมดอกไม้สะพรั่งรับวาเลนไทยกันหน่อยค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่นะคะเขาได้มีการจัดแสดงโชว์
ดอกไม้เมืองหนาวในทุกปีเลย
และปีนี้ก็เช่นกันค่ะ
เขาจะมีการจัดแสดงโชว์ดอกไม้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตลอดทุกเดือนแบบนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเราสามารถไปชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวได้แบบตลอดทั้งปี
อย่างที่บอกไปทุกฤดูกาลเลยนะ
โดยในงานนี้ก็จะมีการจัดแสดงโชว์ดอกไม้เมืองหนาว
ที่รวบรวมความสวยงามของพันไม้เมืองหนาวหายาก
ความสวยงามของราชินีดอกไม้
กับทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์ตระกาลตาสะพรั่งเต็มพื้นที่
มาพร้อมกับพันไม้เมืองหนาวอีกมากมาย
มาจัดแสดงที่พื้นที่อีสานใต้
สวยงามมากรับเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ

นอกจากนี้เขายังมีการจัดแสดงโซนต่างอย่างสร้างสรรค์
ไม่ว่าจะเป็นเรือนป่าดึกดำบัน
มีไดโนเสาร์มีช้างแมมมอส

ว้าว นี่สฟิงค์ ฟาโรก็มาเรือนศิลปะอีสานใต้
สวยงามมากและหากใครเดินชมจนเหนื่อยจนเมื่อย
ที่นี่เขาก็มีบริการสปาค่ะ
สปาในชื่อเพลินวารีสปา เป็นสปาสัญชาติไทยแท้ๆนะคะ โอ้สุดยอด
ที่ใช้สมุนไพรไทยมาบำบัด
แล้วก็เป็นสปาแห่งเดียวที่ใช้น้ำแร่ในพื้นที่
โดยเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากดินแดนภูเขาไฟ
แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี
รับรองหากใครมาที่นี่ฟินแน่นอน
โอ้โหอยากนวดเลยค่ะคุณค่ะ อยากไปอยากไปเอ้า
แล้วไฮไลท์สุดพิเศษที่บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเพลาเพลินมาพร้อมกับเทศกาลแห่งความรัก

ก็จัดแสดงดอกไม้เมืองหนาวบนพื้นที่อีสานใต้อย่างเช่น
ทิวลิปลิลลี่หลากหลายสายพันธุ์อย่างที่บอกไปแหละ
พร้อมด้วยต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวอีกเยอะนะครับ
พลังอากาศบริสุทธิ์สูดอากาศสูตร ความบริสุทธิ์

แล้วก็ไปชมทุ่งดอกไม้กับคนที่คุณรักนะครับ
ก็เติมลมหายใจที่ดีให้กันและกัน

แล้วก็ไปสัมผัสดอกไม้สวยกันอีกด้วย
แล้วยังมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นอีกมากนะครับ
อย่างเช่นไปสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้ว
หรือว่าไปย้อนเวลาชมเรือนตำรับสำหรับไทยในราชการที่ห้าครับ
บอกเลยว่าหาชมได้ยากมาก
หรือว่าพาน้องหนูไปชมความน่ารักของฟาร์มเนี่ย
แกะแบบใกล้ชิดเลยนะครับ
สวยไหมคะคุณ โอ้โหสวยงามงามแล้วนี่ ดอกลิลลี่ดอกทิวลิปนะครับ ค่ะ
เอามาให้ชมกันในรายการสดแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เห็นแล้วเนี่ยแหม่มันสวยงามมันสดชื่น
ต้องบอกว่าเหมือนเป็นการยกอุทยานเพลาเพลินมาไว้ที่สตูดิโอของเรา
นี่เป็นขนาดย่อมเท่านั้นนะคุณ
เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้เห็นแบบยิ่งใหญ่อลังการตระการตากันแบบเต็ม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ
อย่าลืมไปร่วมงานกันได้วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ที่บุรีรำนะ บอกกันแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับถูกต้องค่ะ